เรื่องนี้บอกเลยว่าเอ็นดูค่ะ
เป็นเรื่องราวของนักเรียนชั้นป๒
ที่เขารู้สึกว่าเขามีอาการป่วย
ก็เลยเขียนใบลาถึงคุณครูเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยติดโควิด

เรียนครูพี่ต้าฆ่าพระเจ้า
เด็กชายพระวัดปสองทับสาม
ป่วย น้ำมูกไหล อาจเป็นโควิด สิบเก้า
จึงลาหยุดสิบห้าวัน
พร้อมลงท้ายชื่อสกุลพระวัชตาแก้ว
และวันเดือนปีสามกรกฎาคมปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

ลาแล้วลาป่วยอาจจะเป็นโควิด สิบเก้า

คุณแม่อาจจะบอกว่าเราต้องหยุด สิบสี่สิบห้า วันนะลูก

เออมีน้ำมุ่งน้ำมูกอะไรอย่างนี้

ลายาวไปเลยจะได้ไม่มาแพร่เชื้อให้เพื่อนให้หายสนิทก่อน

จริงอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ใช่ไหม
แต่ว่าคุณแม่คงบอกว่าให้หายดีก่อนเข้าไปโรงเรียน